เราเริ่มต้นที่การเชียร์ทีม ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเมื่อวานนะครับ
เล่นเกมแรกเจอกับจีนที่ประเทศจอแดนในการชิงแชมป์เอเชียลุ้นโคต้าไปบอลโลกสมัยที่สองติดต่อกัน
เกมนี้มิรันดาครับสุชาวดีนินธรรมรงค์ลูกครึ่งไทยอเมริกัน ได้ลงเป็น สิบเอ็ด คนแรกในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับ
จังหวะนี้จีนดึงเข้าในแล้วได้ยิงครับแต่ว่าวราพรบุญสิงห์ยังปัดออกไปได้ครับสิบสี่นาทีแรกนะครับลูกยิงของทรงตวน
ประตูของจีนรอที่เสาแรกอยู่แล้วครับ
ครับไทยทำได้ในช่วงสี่สิบห้านาทีแรก
แต่จังหวะนี้ครับเราเคลียร์กันไม่ขาดครับ
คนอยู่ตรงนั้นและไม่มีการสื่อสารกันที่ดีนะครับ
พิกุลเขื่อนเพชรกับทางสุชาวดีนะครับ

ก็โดนทรงตัวยิงเข้าไปทีห้าสิบหกจากนั้นครับ

หวังซวงปั่นฟรีคิกอ้อมกำแพง สองศูนย์ แล้วก็ไหลเลยครับ

ทรงตวนจ่ายให้กับทางลี่หญิงครับ

หวังซันซานยิงจังหวะแรกไปชนเสานะครับ

ลูกที่สองของเธอในเกมนี้ปิดท้ายให้จีนเอาชนะไป

ถ้าใครดูครึ่งแรกก็เสียดายเลยครับ

แซงชนะจอแดนเจ้าภาพ สองต่อหนึ่ง ครับ

หลังจบเกมหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนครับ
หัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกว่าเล่นดีแค่ครึ่งแรก

ที่ทำผลงานในตำแหน่งหน้าเป้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ

อย่างเป็นทางการในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
แม้ว่าจะเสียดายที่ทำประตูไม่ได้ในเกมนี้
แต่ก็หวังว่าจะช่วยให้ทีมนั้นเก็บชัยชนะได้ในเกมต่อไป
นะครับก่อนนี้เคยยิงประตูในรอบคัดเลือกมาแล้วทำให้ทีมไทยเป็นแชมป์กลุ่ม
นะครับ ภูมิใจมากอะค่ะ หนูก็แบบดีใจที่หนูเล่นกับทีมนี้อะค่ะ หนูชอบทุกคนที่นี่อะค่ะ หนูก็พยายามยิงอะค่ะ หนูก็พยายามยิงเกมนี้ แต่ แต่เกมข้างหน้าหนูคิดว่าหนูจะยิงได้แต่ ฝากแฟนบอลไทยให้
คุณพ่อคุณแม่ครับก็เดินทางจากสหรัฐอเมริกา
มาเชียร์ลูกสาวติดขอบสนามนะครับก็เชื่อว่ามิรันดา
ถ้าเล่นด้วยความมั่นใจแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำประตูได้
แล้วก็ช่วยทีมไทยได้ไปบอลโลกอีกสมัยแน่นอนครับ คิดว่ามีครับมีสักประตูสองประตู ไม่เกมนี้ก็เกมหน้าแน่นอนครับ
จอร์แดน สามศูนย์ ครับ ฟิลิปปินส์ สี่ศูนย์ ครับ ไทยตลอด ครับ จบเกมแรกครับจีนก็นำเป็นที่หนึ่งนะครับ
คะแนนเท่ากับทางฟิลิปปินส์แต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าครับ
ส่วนไทยอยู่อันดับสุดท้ายนะครับ
ไม่มีแต้มแล้วก็ประตูได้เสียของเราก็โดนจีนยิงไปเยอะ
แต่ไม่เป็นไรครับเกมแรกเรายังมีโอกาสกลับมาในสองเกมที่เหลือนะครับ

การเก็บหกคะแนนเต็มในอีกสองเกมที่เหลือ
เกมต่อไปครับเจอกับเจ้าภาพจอแดน
ซึ่งพลาดมาในเกมแรกวันจันทร์ที่เก้าเมษายนนี้ครับ
ซึ่งทีมชาวาแก้วนั้นจะเล่นเป็นคู่ที่สองในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาไทยครับ